เพราะเขาเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับครับ
ในเรื่องเกี่ยวกับคดีไป ลวนลามนะคะเด็กผู้หญิง

ล่าสุดก็ไปตามจับแล้วไปล้อมบ้าน

ไปใช้วิธีการซ่อนอยู่แบบไหนไปดูค่ะ
ลงมาครับลงมา ลงมานะ นะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วลงมาลงมา ลงมา เขาเจอตัวให้เขาจับตัว ลงมาคุยกับเขาได้
โอ้โหนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไปซ่อนอยู่ใต้ตรงฝ้าเพดาน
เอาจริงเนี่ยตำรวจเนี่ยเขาไปนำกำลังกันไปเป็นปฏิบัติการเลยนะคะ
หลังจากรู้ว่านายพิเชษสองพลหรือในเบียร์ดอนเมือง
เขาเป็นผู้ต้องหาตามไหมจับของศาลปฐุมธานี
ล่วงละเมิดทางเพศนะคะเด็กสาวอายุสิบสามเท่านั้นเอง
ตำรวจเนี่ยไล่ตามจับมาถึงที่บ้านหลังนี้
แล้วปิดล้อมนานกว่าสามชั่วโมงแต่มันแปลกใจไงคุณ
หาเท่าไหร่หาไม่เจอว่าในเบียร์ไปไหน
สุดท้ายหาไปจนถึงฝ้าเพดานในเบียร์ไปซ่อนอยู่ใต้ฝ้าค่ะ
แล้วอย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เขาไปก่อเหตุล่วงละเมิดเด็กอายุสิบสามจนถึงขั้นที่น้องเนี่ย
ถึงขั้นคิดจะผูกคอฆ่าตัวตายเลย
แม่ของน้องเนี่ยไม่ยอมนะคะหลังรู้เรื่อง
แม้กระทั่งว่าในเบียร์พยายามจะเสนอเงินให้แม่ของน้อง
ถึงหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแลกกับการที่ไม่ขอให้ดำเนินคดี
สุดท้ายคุณแม่ของเด็กค่ะเข้าแจ้งตำรวจค่ะ

จับตัวมาได้ในเบียร์หรือนายพิเชษก็ยังปฏิเสธบอกตัวเองไม่ได้ทำ
แต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อ
คุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
ประวัติของคนนี้ไม่ธรรมดาค่ะในเบียร์

ยาเสพติดนี่ก็สองคดีในพื้นที่สภ.สามโคกปีห้าห้าปีห้าหก
ส่วนอีกคดีหนึ่งก็เป็นเรื่องกระทำอนาจารย์กับเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าในพื้นที่สภ.สวนพริกไทย
จนกระทั่งมาล่าสุดนี่แหละค่ะที่ถูกจับจนได้ค่ะ
ที่แท้ปีนหลบอยู่บนฝ้าเพดานนี่เอง ใช่ค่ะ
แต่ก็ไม่รอดนะครับเหตุการณ์นี้ที่